คุณผู้ชมฮะเราก็ตัดสลับไปที่เรื่องของทั้งการแถลงข่าว
โฆษกระทรวงการต่างประเทศและสถานการณ์ในอิสราเอล
เมื่อสักครู่ทางโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
ก็แถลงถึงความประสงค์ของคนไทยที่อยู่ในอิสราเอล
บอกว่าตอนนี้คนไทยที่อยู่ในอิสราเอล
มีความประสงค์จะขอกลับประเทศแล้ว ห้าพันสิบเก้า ราย

แล้วก็คนที่แสดงความประสงค์ไม่ขอกลับเนี่ยก็คือ หกสิบเอ็ด ราย
ใช่นะฮะแล้วก็นักข่าวถามว่า
คนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน สิบเอ็ดบวก
ที่เพิ่มยอดมาวันนี้อีกสามคนกลายเป็นสิบสี่คน
ยืนยันได้ไหมว่าปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่ยังไงนะครับ
ทางโฆษกบอกว่ายืนยันได้ยากมาก

แล้วก็มีรายงานมาว่าทางกลุ่มติดอาวุธฮามัสเนี่ย
จับคนทุกชาติรวมถึงคนอิสราเอลไป หนึ่งร้อยห้าสิบ คน

แล้วทำไมทางการไทยไม่ทำอะไรสักที

บินไปรับคนไทยที่เป็นแรงงานอยู่ที่นั่นกลับมา

เพราะว่าต้องประสานประเทศต่างที่เราจะบินผ่าน
เพื่อเราจะบินผ่านน่านฟ้าเขา

ว่าต้องมาเจอกันจุดไหนวันไหนเวลาไหนด้วย
แต่แผนการเดินทางกลับสำหรับล็อตแรก สิบห้า คนมาถึงแน่ๆ
พรุ่งนี้สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศ
จะจัดพื้นที่ที่สนามบินในการรองรับคนไทยที่กลับมา
รวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะคนไทยในอิสราเอลมีการเปิดเผยนาทีระทึกครับ
โดนบุกยิงบ้านพักแรงงานไทย
ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นตามคลิปนี้เลยนะฮะ เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่คือคลิปเหตุการณ์ที่คุณอนุชาบุญยสารอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวนครราชศรีมาซึ่งเป็นแรงงานไทย

ได้มีการโพสต์คลิปลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
ช่วงวันแรกที่เกิดเหตุคือ แปด ตุลาคม สี่ทุ่มครึ่ง
ระบุว่าเหตุการณ์จริงต่อหน้าต่อตาเลย

กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งเด้อ

คือในที่พักตรงนี้มีแรงงานไทยหลายคน
บางคนวิ่งหนีแอบเข้ามาอยู่ในห้อง
บางคนวิ่งหนีกระจัดกระจาย
และคุณอนุชาจริงไม่ได้พักอาศัยอยู่คนเดียว
อยู่กับแรงงานไทยอีกหลายคนใช่
แล้วที่น่าเศร้ามากนะครับเพราะว่าวันที่เก้าตุลาคม
คุณอนุชาโพสต์บรรยายเพิ่มเติมแบบนี้
ที่ก่อนหน้านี้โพสต์บอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งเด้อเนี่ย

เพราะว่าคุณอนุชาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความบอกว่า
ในที่สุดก็ไม่ได้มากินข้าวด้วยกัน

แล้วก็บอกชื่อครับหลอยแจ็คหม่อนพ่อใหญ่ดอน
พ่อใหญ่ปูโจ้เห็นบ่นว่าเหนื่อย

คุณผู้ชมกี่คนฮะรายชื่อนั้นฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคน
เท่ากับคุณอนุชาเปิดเผยข้อมูลออกมาว่า
อีกหกแรงงานไทยไม่ว่าจะเป็น
คุณหลอยคุณแจ๊คคุณหม่อนพ่อใหญ่ดอนพ่อใหญ่ปู

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เนี่ยญาติเนี่ยได้รับรู้แล้วนะ
ญาติของทั้งหกคนได้รับรู้เพราะว่ามีการสอบถามจากคุณอนุชา
คุณอนุชารอดชีวิตมาได้ปฏิหาร
แล้วคุณอนุชาก็บอกกับไทยรัฐทีวีเหมือนกัน
บอกว่าหลังเกิดเหตุทหารเข้าไปเคลียร์พื้นที่
พบว่าแรงงานชาวไทยซึ่งจริงเป็นเพื่อนผม
เป็นคนที่ผมนับถือเสียชีวิตอยู่ในห้องพักครับ
แยกเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี ห้า คน
และชาวจังหวัดสกลนครหนึ่งคนตามรายชื่อที่ผมโพสต์เลย
ทั้งหมดทำงานที่ฟาร์มเลี้ยงวัวและเลี้ยงไก่นะครับ
ตอนเกิดเหตุผมก็หลบอยู่ในห้องผมได้ยินเสียงปืน
ตอนนั้นผมรีบหลบ ส่วนพอเกิดเหตุการณ์สงบ
ผมอบพยพออกมาจากพื้นที่มาอยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนทั้งหกรายผมไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ผมรู้ว่าพวกเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ
ศพของทั้งหกรายก็ไม่รู้ว่าถูกขนออกมาหรือยัง

ส่วนผมตอนนี้อยากกลับบ้านอยากกลับประเทศไทยมาก

ว่าจะได้บินกลับภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ทั้งหกคนนี่พี่หูจักเบิดบ่

เพราะว่าผมออกมาไกล อืม
หลายๆครั้งที่ผมที่ผ่านมาน่ะ ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แบบรุนแรงขนาดนี้เลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเขารอดชีวิตมาได้ปฏิหารเหมือนกันนะครับ
ส่วนรายชื่อที่คุณอนุชาเปิดเผย
ไปว่าพวกเขาไม่ได้กลับมากินข้าวด้วยกันแล้วหลับให้สบายนะ
มีหนึ่งในหกรายชื่อก็คือคุณแจ๊คครับ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราไปที่บ้านของคุณแจ๊คอายุ ยี่สิบแปด ปี
ชื่อจริงก็คือคุณอนุชาโสภากุล
ตามข้อมูลที่คุณอนุชาบุญญสารเนี่ยได้เปิดเผยว่าคุณแจ๊คเนี่ย
เป็นเพื่อนแรงงานที่อยู่ในอิสราเอลแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
คือตอนนี้ครอบครัวยังไม่อยากเชื่อขอรอข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ
ส่วนคุณย่าบอกว่าหลานชายก็ส่งเงินมาให้ตลอด
อย่าให้เป็นหลานของตัวเองเลยนะฮะ
บ่อยู่แต่ว่าย่าบ่มีโทรศัพท์จั่งซี้
คันสิให้พรก็บ่ได้ดอก
นี่แหละครับหัวอกของคนเป็นญาตินะฮะ
ที่รออยู่ด้วยความหวังยังไงก็ตามนะฮะก็ต้อง
รอเรื่องของการแจ้งรายชื่ออย่างเป็นทางการจากการกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะครับใช่ค่ะ